นี้ช่างตีเหล็กที่นครศรีธรรมราชเขาวางเหล็กแล้วหยิบปืน
หลังจากนั้นลั่นไกยิงครับยิงใส่รถชาวบ้านบ้าง
ยิงออกไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าบ้าง เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเลยวางกำลังกันครับ โอ้โฮ
กว่าจะจับได้เนี่ยสิบกว่าชั่วโมงไปดูวินาทีเข้าจับกลุ่มตัวครับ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

จับกันน่ะนับตรงนี้ประมาณสิบกว่าคนน่ะคุณขวัญ คุณผู้ชมแต่พอนับรวมทั้งหมดเจ้าหน้าที่กว่าสามสิบนายนะครับ มีทั้งตำรวจภูธรทุ่งใหญ่มีทั้งกู้ภัยมีทั้งฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังกันเพื่อจะไปจับคนเพียงคนเดียว ที่มีอาการคลั่งชื่อว่านายโสพล หรือช่างเงีอืม อืม ยบที่เรียกช่างเงียบเพราะว่าเขามีอาชีพเป็นช่างตีเหล็กไง อายุห้าสิบห้าครับเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้านุ่งผ้าขาวม้าหรือว่านุ่งสโรงคนนี้แหละครับคือคนที่ก่อเหตุ อืม
เป็นต้นเรื่องที่ทำให้เจ้าหน้าที่กว่า สามสิบ นายต้องพากันมาเพื่อจับกุมเขา คุมตัวได้พร้อมกับของกลางเป็นปืนจุดสามแปดและปืนยาวจุดสองสองครับ ทำไมต้องมาจับเขาด้วยเนี่ย เมื่อคืนนี้จู่ๆฮะช่างเงียบเอาปืนมาแล้วยิงใส่บ้านชาวบ้านบ้างรถคนที่ขับผ่านไปผ่านมาบ้าง ยิงออกไปแบบ อยากจะยิงก็ยิงอะและนี่คือความเสียหายเห็นไหมฮะ
สุนเนี่ยมันเข้าทั้งที่กระจกและนี่อีกด้าน ข้างรถ กี่รูเนี่ย เนี่ยครับ นายปฐมพงศ์อายุสามสิบปีขับกระบะออกมาจากบ้านแถวๆนั้นแหละใกล้ๆกับบ้านช่างเงียบปรากฏว่าถูกยิงครับแล้วกระสุนถากหลังนี่ถกเสื้อให้ดูเห็นไหมฮะต้องแปะผ้าแปะแผลอยู่แบบนี้ เโอ้โ ฮ ไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัดอะ พิ่งไปงานศพมาโอ้โชคดีนะครับเนี่ยว่าแค่เจ็บเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าเต็มๆนี่จะหนักขนาดไหนเนี่ยดูรูเสื้อ
นี่โบเลยครับ แล้วชาวบ้านคนอื่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านช่างเงียบ ถูกยิงไล่ใส่หลังอีกครับ โอ้เลยต้องบิดรถเนี่ย คุณลุงบอกต้อง บิดรถไปขอความ ช่วยเหลือจาก ตำรวจฮะ โอ้ โจรว่าเป็นอะไรอะ พอผมไม่หยุดผมขี่ผ่านเลยมายิง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านพยายามที่จะไปคุยไปกล่อม
ก็ยังถูกช่างเงียบเนี่ยเอาปืนยิงใส่โชคดีว่าไม่โดนฮะ ค่ะ

ยิงไม่เยอะ ยิงนัดเดียว ผมก็ตกใจผมก็ รีบเบิ้ลรถมาเลย
คันไหนอะรถคันไหน เอา คันคัน อ๋อ มอไซค์ด้วยนะไม่ถูกใช่ไหม นัวกันนัวนึง มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านพักดีนู่น ไม่ถูกแต่ว่ามาถึงถามก็เออเขาว่าก็ยิงกันก็ยิงกันเออเราพอได้รู้ว่าก็ยิงกัน
สังเกตนะครับคุณขวัญคุณผู้ชมตอนที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน
คือตอนกลางคืนนะเพราะว่าเขายิงตั้งแต่ตอนช่วงกลางคืนใช่ไหม
แต่วินาทีจับกลุ่มดูภาพจับกลุ่มอีกสักครั้งหนึ่ง

เนี่ยสิบสองชั่วโมงกว่าจะสยบเหตุการณ์ได้ มันจะนาน
มันยากครับกลางคืนมันมืดด้วยอันตรายด้วย

เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติการตามแผนและขั้นตอนคือกล่อมแล้วก็ไม่ยอม
หลังจากนั้นก็เลยต้องสับเปลี่ยนกำลังกันแล้วเฝ้าสังเกต
พออาศัยจังหวะเผลอปั๊บเข้าไปชาร์จตัวเลย
ช่างเงียบพอโดนคุมตัวปรากฏว่าจังหวะที่เดินออกมาเนี่ยนะฮะ
ฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่แล้วก็นักข่าว ร้องไห้โฮแบบนี้ฮะ เนี่ย ไปไปไปใจเย็นใจเย็นไป

ร้องเหมือนเด็กเลยผมเจ็บมือผมเจ็บมือไม่หรอกไม่ได้ยิงหรอก
คือช่างเงียบไล่ลูกสาวซึ่งก่อนหน้านั้นนั่งทำการบ้านที่โรงเหล็ก
อ้าวภัยไม่ต้องทำแล้วแล้วปิดไฟ
พอปิดไฟปั๊บได้ยินเสียงก๊อกแก๊กคล้ายกับปืน

เพื่อนบ้านบอกว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะ
มันเงียบหายไปเป็นเดือนแล้วก็กลับมาอีก

ยิงไปมาไปมาค่ะ ยบยบกันอยู่ในบ้านจำนวนนอนรับกับพื้นเลยใช่ค่ะรหัสไม่ได้ว่าเพิ่งออกมาเล็กแก ติ๋ว พาพอมีล้านอยู่คนหนึ่งกัน แล้วถึงรู้สึกยังไงบ้าง
มีคนอีกหลายคนครับที่เดือดร้อนบางคนนอนแล้วกระสุนถากหัวไป
ฉิวเฉียดนิดเดียว ช่างเงียบเนี่ยมีประวัติคือป่วยจิตเวชครับ
หลายปีแล้วด้วยครับคุณผู้ชมคุณขวัญฮะ
ถูกคุมตัวไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลสรานรมที่สุราช
หลายปีก่อนและอาการก็ดีขึ้นกลับมาทำงานได้
แต่ระยะหลังอาจจะทำงานหนักต่อเนื่องแล้วไม่ได้กินยา
เลยอาจจะขาดช่วงครับเลยอาการกำเริบหรือเปล่า
เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
เนี่ยฮะ ปืนยาวครับที่ใช้ก่อเหตุยิงอะ ติดลำกล้อง เลยนะ
และยังมีจุดสามแปดนั่นน่ะสองกระบอกนี้
ต้นเรื่องที่ช่างเงียบเอามาไล่ยิงโป้งป้างใส่ชาวบ้านเขา ค่ะ
ก็ต้องคุมตัวดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็บำบัดรักษาต่อครับ

นำ มาซึ่งความสูญเสียมากมายนะคะครับ